ก็ยังคงเป็นประเด็นกันอยู่กับเรื่องนี้

ตำรวจชุดสืบสวนก็ลงไปหาเรื่องของหลักฐาน

เขาก็บอกว่าออกมาชี้แจงเหมือนกันกับเรื่องที่เกิดขึ้น

มาดูความคืบหน้าของคดีนี้นะครับ

ติดตามกันเลยกับคุณสุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ครับ

ขีดเส้นใต้พยายามจะก่อติดเรื่องของเกาะเต่า
และพยายามจะถ่วงดุลให้ความเป็นธรรม

แต่มาจนถึงเที่ยงวันนี้
น่าจะชัดเจนและปิดเกมได้แล้วล่ะครับ
ปิดเกมยังไงท่านดูหัวข่าวนี้ครับ
ตำรวจจำลองเหตุ
ย้อนรอยพบห้าพิรุษคดีแหม่ม
นี่เป็นมาเสียงมาจากพันตำรวจเอกวิชอบเกิดเกลี้ยง

ตำรวจสุราธานี

หลังจากที่ได้เดินย้อนลอย
จำลองเหตุการณ์ตามเส้นทางการเดินทางของนักท่องเที่ยว

แล้วอ้างว่าถูกชายแปลกหน้า
ชาวเอเชียมอมยา

ช่วงกลางดึกของคืนวันที่ ยี่สิบหก

ตั้งแต่บนถนนเลียบชายหาด

แล้วยังได้สอบถามพนักงานดูแลความปลอดภัย

ก็บอกว่าไม่เห็นเหตุการณ์

แล้วก็มีคำอธิบายว่า

มันมีข้อมูลที่ตรงกัน
ก็คือว่าในวันที่

เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง

เยอะมาก แล้วก็อันที่สาม ในคืน พระจันทร์เต็มดวงเนี่ยชายหาดตรงที่ เล่าให้ฟังที่อิซาเบลบอกเนี่ย
จะมีน้ำเยอะ เรียกว่าน้ำขึ้น ไม่สามารถที่จะไปทำอะไรต่อมีอะไรกันตรงนั้นได้
ฉะนั้นหลายๆประเด็น วันนี้ก็เลยกลายเป็นว่า น้ำหนักเนี่ย มาถึงจุดที่ว่า เรื่องนี้ พิสูจน์ได้แล้วว่าไม่มีการข่มขืนจริง
ไม่มีการข่มขืนจริง ผมได้คุยเรื่องนี้ กับพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
ท่านบอกว่า นอกจาก
ในคืนพระจันทร์เต็มดวงนักท่องเที่ยวอยู่กันเยอะมากบริเวณนั้นแล้วเนี่ย
วันนั้นยังมีการถ่ายทอดฟุตบอลโลกด้วย
เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีใครเห็น
แล้วกล้องวงจรปิดที่บอกว่าเสีย โดยสภาพจริงๆแล้วไม่เสียครับ
มาก็คือว่าถ้าในที่สุดเรื่องนี้จะไม่เป็นความจริง
แล้วจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูจุดนั้น
ตอนนี้ได้ติดต่อพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
ให้ท่านได้ยืนยันอีกทีหนึ่งว่าที่ผมได้รายงานไปเมื่อกี้ ว่า
มีเหตุผลอะไรที่ให้เชื่อได้ว่าเรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นจริง
ตอนนี้ท่านรองผู้บัญชาการอยู่ในสายแล้วฮะสวัสดีครับท่านรองครับ

มีอะไรที่ทำให้ท่านเชื่อและฟันธงว่า เรื่องข่มขืนไม่เกิดขึ้นจริง
ในขณะนี้นะครับในวันนี้เนี่ยผมก็ได้เข้ามาพบกับท่านทูตอังกฤษนะครับ

เราเราก็เอาเอาข้อมูลทั้งหมดนะครับ
มาให้กับทางสถานทูตอังกฤษดูนะครับนะฮะ
คือวันนี้ในการทำงานของเรา

เราลงพื้นที่ไปทั้งชุดสืบสวนสอบสวน
สิ่งที่ทำให้เรามองว่าพยานฐานขณะนี้เนี่ย

นะว่าในเวลาดังกล่าวของวันดังกล่าวนะครับ
เป็นคืนที่หนึ่งเป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวงนะครับ

ซึ่ง จะไม่มีใครสามารถนั่งได้เลยนะครับอืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งบ่งชี้ว่า
สิ่งที่เขาบอกว่าเขานั่งดื่มกินอยู่ในเวลานั้นเนี่ย
ไม่มีใครสามารถนั่งดื่มกินได้เลยนะครับ
ที่ชายหาดที่ว่าเนี่ยหมายถึงว่าตัว ที่ชายหาดใช่ไหมครับ
น้ำจะขึ้นมาสูงมากนั่งไม่ได้
ใช่ครับใช่ครับนะฮะเอ่อ
สองนะครับในวันดังกล่าวเนี่ยมีการถ่ายท่อสดฟุตบอลโลกนะครับ
ซึ่งจะมีทั้งประชาชนนักท่องเที่ยวนะครับ
แล้วกำลังเจ้าที่เนี่ยอยู่เยอะมากนะครับ ครับ
เพื่อรักษาความปลอดภัยเพราะฉะนั้นเอ่อ
ถ้าเขาถูกมอมยาจุดนั้นแล้วอุ้มไปเนี่ยเอ่อ
ซึ่งการเดินตรงนั้นเนี่ยเป็นการเดินในน้ำนะครับ

แล้วถ้าเดินเนี่ยมันจะผิดสังเกตอยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ชี้ชัดว่า
ไม่มีใครเห็นนะครับว่ามีการอุ้มผู้หญิงเนี่ย

แล้วเป็นเป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวงนะฮะเป็นคืนสิบสี่ค่ำ นะครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นจากสองส่วนนี้เนี่ย
ทำให้เรา ไม่เห็นพยานฐานใดเลยนะครับ
ที่จะเป็นสิ่งบ่งชี้ชี้ชัดว่ามีเหตุการณ์ต่างเกิดขึ้นนะครับ
เพราะฉะนั้นอีกส่วนหนึ่งแล้วนะครับ
นะก็คือจากวันที่เหตุเกิดเอ่อนะครับ
นักท่องเที่ยวเนี่ย คุณอิซาเบลล่าเนี่ย
ก็ไม่ได้ รีบไปแจ้งความทะเบียนใดนะครับ
ไม่ได้กระตือล้นที่จะไปแจ้งความนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นความผิดปกตินะครับ
แล้วสองเนี่ยก็ไม่ได้แจ้งไปยังสถานทูตอังกฤษในประเทศไทย

ซึ่งในการทำงานเนี่ยทุกประเทศเนี่ยผมต้องกลับเรียนว่า
เราทำงานเนี่ยบูรณาการร่วมกับสถานทูตของทุกประเทศนะครับ
กรณีนักท่องเที่ยวของประเทศนั้นเนี่ยได้ รับความเสียหายครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้สถานทูตอังกฤษประจำประเทศไทยเนี่ย
เขาไม่สามารถออกไปดูที่เกิดเหตุกับเราได้

ถ้าไม่มีการแจ้งความจากผู้เสียหายของประเทศเขาเนี่ย
เขาจะไม่สามารถออกนอกสถานทูตได้นะครับ
เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้วันนี้เราจึงนำภาพจำลองต่างเนี่ย
มาให้กับทางท่านกงศูนย์อังกฤษประจำประเทศไทยท่านดูนะครับ นะฮะเอ่อ

ที่ผมเพิ่งพูดคุยกับท่านเมื่อสักครู่นี้นะครับนะฮะ
อังกฤษนะครับ นะฮะประเด็นนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ
วันนี้ ในในฐานะที่รับผิดชอบเรื่องการตรวจสอบข้อเท็จจริงตามคำสั่งของท่านผบตรนะครับ
เมื่อวานคืนเราจะต้องสรุปข้อที่จริงตามที่เราพบ
ว่าไม่มีพยานฐานใดยืนยันว่ามีเหตุการณ์ดังกล่าวข่มขืนหรือวางยาเกิดขึ้นจริง
ท่าน กงสุล ท่านกง ฮะ ฮะ แต่ทั้งนี้นั้นแล้ว เมื่อ สักครู่ผมก็เรียนทางสถานทูตไปนะครับ ว่า ถ้า ผู้เสียหายมาให้ปากคำนะครับนะ
หรือว่าให้เราเนี่ยเดินทางไปสอบปากคำนะครับ

ทีนี้ในข่าวบอกว่าแม่เขาจะมาแจ้งความ
แม่ไม่ใช่เจ้าทุกข์พนักงานจะรับแจ้งได้ไหมครับ
กรณีแม่มาแจ้งความนั้นต้องกลับเรียนว่านั้นไม่มีประโยชน์นะครับ
เพราะว่าคดีข่มขืนต้องให้ผู้เสียหายเข้ามาแจ้ง
วัตถุพยานเนี่ยคุณอิโซล่าเนี่ยคือวัตถุพยานนะครับ
คือพยานบุคคลและเป็นวัตถุพยานสำคัญ
เพราะฉะนั้นวันนี้มีแต่คุณแม่ออกมาให้ข่าวนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่ได้ปรักปรามใครแต่เราต้องการค้นหาความจริง
เพราะว่าวันนี้สิ่งต้องทำต้องกลับเรียนว่า
ในส่วนที่บอกว่าพนักงานสอบสวนไม่รับแจ้ง ต่างนะครับ
วันนี้เราจะไม่ปกป้อง ตำรวจด้วยกันนะครับ
ถ้าไม่รับแจ้งความจริงต้องดำเนินการเด็ดขาดทั้งวินัยและอาญา
แต่สิ่งที่เราทำอยู่ขณะนี้ก็คือการปกป้องประเทศไทย
การรักษาชื่อเสียงประเทศไทยรักษา สถานภาพ การท่องเที่ยวของไทย

ถ้าสมมุติว่าในที่สุด เรื่องนี้กุเรื่องขึ้นมา
แล้วก็มีเพจดังเนี่ยไปรับลูก แล้วก็ทำให้ประเทศชาติเสียหาย
ทำให้การท่องเที่ยวของเราเสียหาย ทำให้ชื่อเสียงวงการตำรวจเสียหาย
ถามว่าแล้วจะทำยังไงกับเรื่องนี้ ครับ
ผมเรียนย้อนนิดนึงนะครับ สถิตินะครับในในปีที่แล้วนะครับมีการแจ้งความข่มขืนนะครับอยู่บนเกาะเต่าสองเหตุ
บนกระบี่หนึ่งเหตุซึ่งเป็นการแจ้งความที่เป็นการแจ้งเท็จทั้งสิ้น
เป็นการแจ้งความเพื่อจะไปเอาประกันเป็นการแจ้งความเนื่องจากสมยอมกันเอง
แล้วกลัว กลัวแฟนจะจะทราบนะครับซึ่งเราตรวจสอบได้แล้วก็มีการดำเนินคดีทั้งหมดนะครับ
มีการจับกลุ่มในความผิดฐานแจ้งความเท็จเช่นเดียวกันเมื่อต้นปีที่ผ่านมาที่เกาะสมุย
อันนี้ชัดเจนเป็นนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษไปแจ้งความว่าถูกปล้นทรัพย์
แต่เมื่อตรวจสอบแล้วไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเราจับกลุ่มดำเนินคดีเช่นเดียวกันนะครับ
แจ้งดำเนินคดีความผิดฐานแจ้งความเท็จ แล้วพร้อมทั้งใช้มาตรการของตม.
โดยการเพิกถอนวีซ่าและผลักดันเนรเทศออกนอกประเทศพร้อมทั้งขึ้นบัญชีแบล็คลิสต์ถาวร
นะครับเพราะฉะนั้นเอ่อวันนี้เอ่อวันนี้เมื่อสักครู่นี้ผมก็เรียนทางท่านกงสุลอังกฤษนะครับว่าวันนี้เราไม่เอ่อ
เราคือเราจะไม่ตำหนิใครไม่โทษใครนะครับแต่ว่าจะร่วมกับสถานทูตอังกฤษในการค้นหาความจริง
แต่ถ้าเป็นความจริงเราต้องดำเนินการเราต้องดำเนินการจนถึงที่สุดนะครับแต่ถ้าไม่ใช่ความจริง เหมือนกันนะครับ
ถ้าไม่ใช่ความจริงสถานทูตเขาก็จะมีมาตรการในการดำเนินการกับคนอย่างนี้เหมือนกัน
รวมถึงเราด้วยก็จะใช้มาตรการในการดำเนินความผิดตามกฎหมายอาญา
ซึ่งในส่วนเจ้าของเพจ วันนี้ในฐานะผมรับผิดชอบศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ
วันนี้เราตรวจสอบพบเจ้าของเพจทั้งสองเพจแล้วนะครับ
วันนี้เราตรวจสอบพบและเป็นความผิดตามกฎหมายอาญาด้วยนะครับ ตามพรบคอมพิวเตอร์ วันนี้เราจะออก
วันนี้เราจะขอมาต่อสารออกหมายจับเจ้าของเพจทั้งสองเพจนะครับ
เพราะว่าเพจเพจสมุยไทม์เนี่ย ไปเอารูปคนในเกาะสมุยนะครับนะฮะมา ขึ้น เมื่อวานนะครับฮะ ครับ
ซึ่งแล้วก็อ้างว่าคนในเกาะสมุยเขาพูดอย่างนี้อย่างนี้
โทษโทษ เพจสมุยไทม์เนี่ยไปเอาคนในเกาะเต่ามาขึ้น
เราจึงเอาบุคคลดังกล่าวที่เป็นคนบนก่อเต่าเนี่ยเข้ามาให้การ
เขาก็บอกว่าเขาไม่เคยพูดเลยท่านจะเห็นไหมครับว่าอันนี้เป็นเป็นการทำทำเรื่องเท็จขึ้นมานะครับ
เช่นเอาไปเอาภาพคนบนเกาะเต่ามาพูดว่าเขาพูดว่าเกาะเต่าไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยเราตรวจสอบพบ คนทำเพจสมุยไทม์แล้วนะครับนะ
แล้ววันนี้เนี่ยจะเชิญตัวมาพร้อมทั้งขอมาต่อสารออกหมายจับ
แล้วจะจับกลุ่มบังคับใช้กฎหมายตามอันนี้เราบังคับใช้กฎหมายตามอำนาจหน้าที่
ถ้าเผย คือวันนี้แยกเป็นสองส่วนกรณีเรื่องประเทศเสียหายก็ต้องดำเนินการนะครับ ถ้าเผยแพร่ข้อความเท็จแบบนี้
ผู้ประกอบการที่เกาะเต่า เขารู้สึกว่า เขาเสียหาย
ถ้านักท่องเที่ยวมาเที่ยวน้อยลงเนี่ย เออเขา เขาจะป้องกันตัวเองยังไง
เขาจะร่วมเป็นโจทย์ฟ้องกับกับตำรวจด้วยได้ไหม
ได้ครับวันนี้อย่างบุคคลที่กล่าวอ้างเขานะครับ
อย่างบุคคลที่กล่าวอ้างในสมมุติธรรมวันนี้เมื่อวานเราเชิญมาให้ปากคำแล้วนะ
เขาพร้อมกล่าวหาเลยครับเขามีความประสงค์ที่จะดำเนินคดีเลย
เพราะเขาเป็นคนบนเกาะเต่านะครับเขาเป็นคนพื้นถิ่นเขาก็
ไม่ต้องการให้บ้านเขาเสียหายนะครับ
เอาอย่างนี้ครับท่านครับ ฮะ นะฮะวันนี้ เอ่อ เขาครับครับผม
สรุปว่ามาจนถึงวันนี้เที่ยงวันนี้
เราจะต้องพิสูจน์อะไรเพิ่มเติมอีกไหม
หรือว่าปิดคดีแล้วจบแล้วฟันธงแล้วว่าเรื่องนี้เป็นการกุเรื่องขึ้นมา
ครับผมเรียนสองส่วนอย่างนี้แล้วกันนะครับ
คือณวันนี้ตอนเที่ยงวันนี้นะฮะ
เหมือนที่ท่านท่านบอกนะครับ เอ่อ พยานฐาน ไม่มีเกิดขึ้นจริง
ไม่เกิดขึ้นจริง ไม่มีการมอมยาไม่มีการข่มขืนเกิดขึ้นจริง ครับ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเอ่อเราจะรอพยานฐานเอ่อที่เขาบอกว่าเอ่อ
มีคราบอสุจิบนเสื้อนะครับนะมีการให้ปากคำ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยที่ผมเดินทางมาพบวันนี้เนี่ยเร่งรัด
ในส่วนของเอ่อการตรวจสอบวัตถุพยานโดยเอ่อ
ทางผู้เสียหายเนี่ยให้ตำรวจอังกฤษเนี่ยตรวจสอบนะครับ
เพราะฉะนั้น ในเรื่องวัตถุพยานทั้งหมดเนี่ย
ทางสถานทูตอังกฤษบอกว่าจะพยายามเร่งรัดให้ส่งมาให้เราเร็วที่สุด
นะครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นเอ่อวันนี้เรารอในส่วนของเอ่อ ครับ ครับ
การบันทึกคำให้การนะครับเอ่อที่ตำรวจอังกฤษเอ่อ
ดำเนินการแล้วก็เอ่อวัตถุพยานว่าตรวจเอ่อ
ดีเอนเอมาแล้วเป็นของใครเป็นของคนเอเชียหรือเป็นของคนอังกฤษเอง
ครับ แต่ว่าการตรวจการตรวจสอบการตรวจสอบ นะครับ
การทำหน้าที่ของตำรวจตรวจสอบบนบริเวณ ก่อเต่าเนี่ยจบแล้ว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
วันนี้วันนี้ในการตรวจสอบของเราวันนี้จบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มครับ

ยังเร่งรัดค้นหาพยานหลักฐานให้เขาถึงขนาดนี้นะครับ วันนี้เขาขอบ
คุณเรามากมากเพราะฉะนั้นวันนี้ในการตรวจสอบ
เพราะฉะนั้นวันนี้ในการตรวจสอบณขณะนี้
จนกว่าเราจะได้พยานฐานใหม่
นะครับแต่ถ้าพยานฐานใหม่ได้มา

กับ กรณีนักท่องเที่ยวที่เรามีการดำเนินการ

ครับผมครับ ครับท่านครับ ครับ ครับครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณครับพล ตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน

จะตรวจสอบโดยฝ่ายตำรวจจบแล้ว

สองถ้าแม่เขาเดินทางมาแจ้งความไม่มีประโยชน์

สามตำรวจยังรออยู่ว่า

ฉะนั้นมาถึงเที่ยงวันนี้ก็ ก็พอจะพอจะเห็นว่าอะไรเป็นอะไร

ถ้ากุเรื่องขึ้นมาเหมือนหลายกรณีที่กุเรื่องแจ้งความเท็จ
ต้องการเอาประกันต้องการเคลมประกัน
ต้องการรับความเสียชดเชยความเสียหาย
อันนี้จะทำยังไงที่จะไม่ให้ นักท่องเที่ยวประเภทนี้ย่ามใจกับเราอีก
ได้ครับขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะครับ

เพราะว่าถ้าไม่เกิดขึ้นจริงก็ส่งผลกับภาพลักษณ์ของประเทศไทยโดยตรง
คือก็ต้องบอกว่าฝั่งเราค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่เหมือนกันนะ
ในเรื่องของข้อมูลในเรื่องของพยานหลักฐานต่าง